คุณผู้ชมไปต่อกันที่จังหวัดลำปางนะคะเป็นสองลุงกับหลาน
ลุงอายุห้าสิบเจ็ดแล้วก็มานั่งดื่มเหล้ากับหลานอยู่ข้างคอกหมู
ครับทีนี้พอดื่มกันไปดื่มกันมาเมาได้ที่ค่ะ
ลุงเนี่ยคว้านะคะขวานไปฟันหัวหลาน
สุดท้ายหลานเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อตีสองของเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสภ.วังเหนือก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่คนถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
อยู่ในหมู่บ้านบนทุ่งตำบลทุ่งคัวอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง
นี่ดูสิสภาพหลานหลังจากถูกลุงเนี่ยฟันแล้วอยู่ในสภาพแบบนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดในคอกหมูท้ายหมู่บ้าน ก็ไปเจอนายวันชัยวงปวงใสอายุ สามสิบเจ็ด ปี
อยู่ในสภาพเมาหนักอยู่ข้างคอกหมูด้วยคนนี้เป็นหลาน
ทีนี้ตามร่างกายอย่างที่เห็นไปเนี่ยมีบาดแผลถูกขวานฟันที่ศีรษะหนึ่งแผล
ท้ายทอยหนึ่งแผลโหนกแก้มสามแผลคืออาการสาหัสนะนะคะ
กู้ภัยก็ต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลลำปาง ไปเจอขวานในที่เกิดเหตุด้วยหนึ่งเล่มก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
โอ้โหอยู่ในสภาพเสื้อผ้าเนี่ยเปื้อนเลือดไปหมดเมาไม่ได้แทบสติเลยค่ะ
ไม่ได้สติเลยจริงแหละอันนี้เป็นลุงนะคะหลานเองก็เมาเหมือนกัน
ทีนี้ไปสอบถามนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยในมัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
กับนายวัญชัยซึ่งเป็นหลานชายก็กินเหล้าด้วยกันอยู่ข้างคอกหมู
ใช้ถุงปุ๋ยเนี่ยมาปูนั่งอยู่กับพื้น พอทั้งคู่เมาได้ที่มีปากเสียงกันค่ะ
ทะเลาะกันรุนแรงทีเดียวก่อนที่ในหมัวผู้ก่อเหตุจะคว้าขวานเอามาฟันหลานชาย
คือฟันไปหลายครั้งอะค่ะจนหลานเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
หลังก่อเหตุนะคะพยายามจะหนีแต่หนีไม่ได้เพราะอะไร
เพราะตัวเองก็เมามากอะค่ะเมาหนักเลย
ชาวบ้านได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบ
สุดท้ายพอไปเห็นก็สภาพอย่างที่เห็นไปเมื่อตอนต้นน่ะนะคะ
ตำรวจก็นำตัวในหมวดไปสอบปากคำที่โรงพักดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ